ดูเหตุการณ์นี้ที่ซอยสุขสวัสดิ์สามสิบสามทับหนึ่งกันบ้าง
มีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ค่ะคุณผู้ชมขับเข้าไปในซอย
ซึ่งรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันสูงใช่ไหมคะ
สูงมากมากสุดท้ายปรากฏว่าไปเกี่ยวกับเสาไฟ
แล้วก็สายไฟที่มันระดงระยางอยู่โอ้โหเหมือนกับดึงไปล้มถึงเจ็ดต้นด้วยกัน
คือพอมันดึงต้นหนึ่งมันก็ดึงแบบโดมิโน่ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ก๊อฟเสียหายทั้งหมดเจ็ดต้นด้วยกันนะคะ
ภายในซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบสามทับหนึ่ง นี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
เรื่องราวนี้ต้องบอกได้ว่าเหตุการณ์นี้มันเสียหายเยอะมากเลย
ชาวบ้านแถวนั้นก็ต้องเหมือนกับมีการไม่ได้ใช้ไฟชั่วคราวอะค่ะ
จนกว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงจะมีการแก้ไข
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องบอกได้ว่าทางการไฟฟ้านครหลวงในส่วนของภาครัฐเนี่ย
ก็มีการจ่อเรียกค่าเสียหายกับคนขับมูลค่าสูงถึงสิบล้านบาทด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นบริเวณช่วงจุดเชิงสะพานพระรามเก้า
เป็นเส้นทางลัดนะคะที่จะมุ่งจากถนนสุขสวัสดิ์ไปที่ถนนราชบุรณะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ทางการพิเศษแห่งประเทศไทยก็ได้รับแจ้งว่า
มีอุบัติเหตุรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ชนกับเสาไฟฟ้าหักภายในซอย
แล้วสายไฟเนี่ยมันเกี่ยวมันดึงกันจนกระทั่งเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มทั้งหมดหกต้น
และมีอีกต้นหนึ่งที่ขูดครูดเสียหายเหมือนกันรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเจ็ดต้นนะคะ

ปรากฏว่าจุดเนี้ยค่ะพอได้สอบถามแล้วก็สอบสวนดูทราบว่า
ตัวรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คันนี้ค่ะขับลงมาจากสะพานพระรามเก้า

แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันคันใหญ่สูงแล้วก็มีการบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
จังหวะที่มีการเลี้ยวเข้าไปในซอยมันเจอแนวทางก่อสร้าง

พยายามที่จะถอยรถออกมาพยายามที่จะขยับรถสุดท้ายก็เลยมีการพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าที่อยู่ไหลทางแบบนี้
ทีนี้ล่าสุดการไฟฟ้านะคะก็ตรวจสอบดูเสาไฟฟ้าเจ็ดต้นเนี่ยก็จะมีความสูงทั้งสิบสองเมตรแล้วก็ยี่สิบสองเมตรนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ได้มีการเตรียมที่จะเจาะเรียกค่าเสียหายกับทางบริษัทแล้วก็คนขับรถเนี่ยมูลค่าสิบล้านบาท
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมยังมีบ้านเรือนชาวบ้านหนึ่งหลังโรงจอดรถแล้วก็รถยนต์อีกหนึ่งคันได้รับความเสียหายบริเวณจุดเกิดเหตุเช่นเดียวกัน
อย่างไรก็ตามตอนนี้ได้รับรายงานว่าทางการไฟฟ้านครหลวงนะคะได้มีการซ่อมแซมแก้ไขบริเวณจุดนั้นแล้ว
ชาวบ้านใช้ไฟได้ตามปกติแต่ในซอยสุขสวัสดิ์ สามสิบสามทับหนึ่งเนี่ยยังต้องปิดการจราจรเนื่องจากว่าต้องรื้อถอนเสาไฟฟ้าที่พังเสียหายออกเพื่อที่จะดำเนินการซ่อมแซมต่อไปนะคะ ครับ